ติดตามทำความรู้จักจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
เกิดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพัน

เขาชื่นชอบความเร็วเป็นชีวิตจิตใจมาตั้งแต่วัยเด็ก
เริ่มต้นจากการแต่งรถยนต์สี่ล้อ
จากนั้นขยับไปที่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
แต่ด้วยจากครอบครัวไม่สนับสนุน
จึงค่อยเก็บหอมรอมริบเงินของตัวเอง
เพื่อซื้อบิ๊กไบค์คันแรกราคา เจ็ดหมื่นสองพัน บาท
จากนั้นได้เริ่มลงแข่งในสนามต่างๆ
ฝึกฝีมือในการขับขี่จนได้รับรางวัลการันตีมากมาย

เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับบิ๊กไบค์คนหนึ่ง
จนถูกยกย่องให้เป็นไอดอลแห่งวงการบิ๊กไบค์
และด้วยความชอบในการตกแต่งรถบิ๊กไบค์ด้วยตัวเอง
เขาจึงเปิดธุรกิจให้บริการจำหน่ายอุปกรณ์
และตกแต่งรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
เบนเริ่มแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบเพื่อเก็บคะแนนสะสม
ในครั้งนั้นจบอันดับที่ ยี่สิบแปด จาก ยี่สิบเก้า คนที่ลงแข่งขัน
จากนั้นจึงพัฒนาตัวเองด้วยการเปลี่ยนรถจักรยานยนต์และเทคนิค
พร้อมตระเวนลงแข่งขันสนามสำคัญของประเทศไทย
เช่นสนามพีระเซอร์กิต สนามไทยแลนด์เซอร์กิต กระทั่งอัครกิจหรือเบนซ์ได้เป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของประเทศไทย
ในปี สองพันสิบสอง ที่สนามเซปังเซอร์กิต และนับเป็นผลงานด้านการแข่งขันที่โดดเด่นที่สุดของเขาในขณะนี้
ก่อนจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นเมื่อมาคบหากับนักแสดงสาวชื่อดังแพทณปภาและสร้างเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานที่สนามแข่งรถที่จังหวัดบุรีรัมย์
โดยหลังจากนั้นเพียง แปด วัน หนุ่มเบนซ์และแฟนสาวจูงมือกันมาประกาศข่าวดีต่อหน้าสื่อมวลชนว่าสาวแพทตั้งท้องได้ สี่ เดือน